คราวนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศ
ที่ลานหน้าองค์พระที่พุทธมณฑลนะครับ
หลังจากที่ตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมา
มีทั้งคณะสงฆ์และคาราวาสในนามของเครือข่ายคณะสงฆ์
และองค์กรภาคีพุทธบริษัทสี่ทั่วประเทศ

ในการที่จะออกมาชุมนุมต่อต้านกลุ่มบุคคล
ที่คัดค้านพระลิขิตสมเด็จพระยานสังวร
สมเด็จพระสังฆราชกรณีของพระธรรมชโย
รวมถึงเรื่องของการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบด้วยนะครับ
ซึ่งบรรยากาศล่าสุดนั้นเป็นอย่างไรนะครับ
คุณดิตรดาวิชัยดิตนั้นจะรายงานทางโทรศัพท์
ให้เราได้ทราบกันนะครับสวัสดีครับ

สำหรับการชุมนุมของพระสงฆ์และคารวาสในเวทีสัมมนา
สกัดแผนล้มล้างการปกครองคณะสงฆ์ไทยนี้
นะคะก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาโดยมีตัวแทนคณะสงฆ์ขึ้นกล่าวผ่านเครื่องขยายเสียงยืนยันให้มีการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชในทันทีค่ะ
โดยตัวแทนของพระสงฆ์นะคะระบุว่าจุดประสงค์ในการชุมนุมในครั้งนี้นั้นมีอยู่ด้วยกันสี่ข้อ
ก็คือการเสนอให้บรรจุพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ
และให้รัฐบาลและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเร่งสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบในทันที
โดยให้เป็นไปตามวาระที่เหมาะสม
และข้อสามค่ะก็เพื่อเป็นการแสดงถึงพลัง
ให้รู้สำนึกว่าการแสดงพลังไม่ได้ทำได้เฉพาะที่แจ้งวัฒนะเท่านั้น
รวมไปถึงข้อสุดท้ายนะคะก็คือเพื่อแสดงออก
ในการปกป้องพระพุทธศาสนาจากภัยความมั่นคง
และภัยคุกคามตามความเชื่อค่ะซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
ทั้งพระและคารวาสนั้นต่างก็เปล่งเสียงสาธุ
เพื่อที่จะขานรับกับวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้
สำหรับบรรยากาศในช่วงบ่ายนะคะก็มีญาติโยมจำนวนมากค่ะ
ที่มาปูเสือนั่งกลางแดดเพื่อที่จะฟังตัวแทนพระสงฆ์
อภิปรายผ่านเครื่องขยายเสียงโดยไม่ย่อท้อต่อสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวแต่อย่างใด
และสำหรับในวันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ ที่เวทีพุทธมณฑลแห่งนี้นะคะ
ก็จะมีการจัดกิจกรรมกลางแจ้งและจะมีการแถลงข่าวจุดยืนและสังคามติในการจัดชุมนุมเป็นลำดับต่อไปด้วย
โดยล่าสุดมีการประกาศผ่านเครื่องขยายเสียงแล้วนะคะว่าผู้แทนจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ได้เดินทางมาเพื่อที่จะรับฟังความเห็นและหาข้อตกลงร่วมกันค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะคะในการชุมนุมที่พุทธมณฑลค่ะ
โดยพระเมธีธรรมาจารย์และนายเสถียรวิพรมหารักษาการนายกสมาคม นักวิชาการเพื่อพระพุทธศาสนา
ซึ่งเป็นแก่นำในการจัดงานในครั้งนี้นะคะ
ก็ได้สลับกันขึ้นกล่าวคำปราศัยบนเวทีอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งสำหรับบรรยากาศความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ
มารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันค่ะ
ครับคุณดิรดาครับ ครับคุณดิรดาสักนิดหนึ่งครับ ทาง
ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเองกลุ่มคณะสงฆ์และคาราวาสเอง
มีการบอกไหมครับว่าจะชุมนุมถึงกี่โมงค่ำคืนนี้
หรือว่าต้องรอการแถลงในเวลาห้าโมงเย็นนี้ฮะ
จากกำหนดการเบื้องต้นนะคะที่มีการประกาศออกมา
คือจะปักหลักอยู่ที่นี่เป็นเวลาสองวันค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้มีการประกาศผ่านเครื่องขยายเสียง
ว่าจะปักหลักต่อไปจนกว่าจะได้รับคำตอบนะคะ
แล้วก็ได้รับผลที่น่าพอใจค่ะ
นะครับ พูดถึงเรื่องของมาตรการในการรักษาความปลอดภัย
ตอนนี้กำลังของเจ้าหน้าที่มีมากน้อยแค่ไหนอย่างไรคะคุณเดลดา

ตอนนี้ก็กระจายอยู่บริเวณโดยรอบพุทธมณฑลค่ะ

ที่มีการตั้งรั้วเหล็กกั้น
แล้วก็สกัดกั้นไม่ให้รถเนี่ยผ่านเข้ามาภายในค่ะ
หากใครที่ต้องการที่จะเดินเข้ามา
เพื่อที่จะร่วมรับฟังการสัมมนาในครั้งนี้นะคะ
ก็จะต้องเดินเท้ารวมไปถึงคณะสื่อมวลชนเองก็ตามค่ะ
ก็จะต้องลงเดินเท้ามาจากด้านหน้าพุทธมนตร
เพื่อเข้ามาตรงลานพระพุทธรูปแห่งนี้ค่ะ
นะครับเอาละครับขอบคุณคุณติรดาด้วยนะครับ

ก็จะมีการรายงานมาให้ทราบในช่วงข่าวของเราตลอดนะครับ
เพราะว่าห้าโมงเย็นนี้อาจจะมีการแถลงถึงจุดยืน
แล้วก็เมื่อสักครู่คุณดิรดารายงานมา
ว่าจะมีการเจรจากับเจ้าหน้าที่นะครับ
ซึ่งจะต้องดูผลการเจรจาว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ